เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคศรีชนนะครับ
เร่งซ่อมแซมเสาไฟฟ้าในพื้นที่บ้านอ่าวยางแดงหมู่สิบ
ตำบลเทพราชอำเภอเทพราช จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังจากที่ได้รับผลกระทบน้ำป่ากัดซ่อเสาไฟฟ้า

เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
สร้างความเสียหายเสาไฟฟ้าล้มในพื้นที่หมู่สิบ
บ้านอ่าวยางแดงตำบลเทพราชจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังถูกน้ำป่าไหลหลากและกัดซ้อเสาไฟฟ้า
จนล้มได้รับความเสียหายทั้งเสาไฟฟ้าแรงสูงแปดต้น
และเสาไฟฟ้าแรงต่ำหนึ่งต้นรวมจำนวนเก้าต้น
ทำให้ชาวบ้านกว่าสิบครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้
นี่ครับเป็นเวลากว่าแปดวันแล้วนะครับ
ที่ชาวบ้านอ่าวยางแดงหมู่สิบตำบลเทพราชนะครับไม่มีไฟฟ้าใช้
หลังเกิดน้ำป่าไหลหลากทำให้เสาไฟฟ้าในหมู่บ้านนะครับล้มหลายต้น
และทางเจ้าที่การไฟฟ้าสิชนนะครับก็วันนี้เร่งติดตั้งเสาไฟฟ้า
เพื่อให้กลับมามีกระแสฟ้าใช้ในพื้นที่หมู่บ้านแห่งนี้ครับ
เสาไฟฟ้าที่ล้มทั้งหมดผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาศรีชน
บอกว่าสาเหตุที่เข้ามาซ่อมแซมหลังสุดเนื่องจากพื้นที่นี้
เส้นทางถูกตัดขาดทำให้การซ่อมแซมเกิดล่าช้า
พื้นที่ตรงนี้ก็ เป็นพื้นที่หลังสุด นะครับที่เราได้ ได้เข้ามาดำเนินการ
เนื่องจากว่า เส้นทาง นะครับเส้นทางมันมันตัดขาดแล้วก็รถทางรถบรรทุก
เสาหรือบรรทุกอุปกรณ์อุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถเข้ามาดำเนินการได้
ความเสียหายประเมินประมาณอยู่ที่ประมาณสามแสนบาท

ส่วนการแก้ปัญหาได้ติดตั้งเสาไฟฟ้าและยกอันที่ล้มขึ้นมาใหม่
และบางจุดนำเสาไฟฟ้าต้นใหม่มาแทนที่ของเดิมที่ถูกน้ำพัดเสียหาย
พร้อมปล่อยกระแสไฟฟ้าทันทีหลังซ่อมเสร็จ
ซ่อมแซมยังไงบ้างฮะ ก็คือใช้
ใช้ซ่อมช่วงที่เป็นแรงสูงนะครับเราพร้อมที่จะจ่ายหม้อแปลงนะครับที่เป็นแรงต่ำนะครับ
คือปลอดภัยให้พื้นที่ให้ชาวบ้านในพื้นที่ทั้งหมดเลย
ในพื้นที่ตรงนี้คือทำวันนี้ทั้งหมดเลย
เริ่มเริ่มตั้งแต่เมื่อวานโทษทีเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ก็แล้วเสร็จเดี๋ยว
วันนี้วันนี้เสร็จนี้จ่ายไฟได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้ไฟพื้นที่สุดท้ายตรงนี้

แต่ทางการไฟฟ้าสิชนก็ได้นำเครื่องปั่นไฟมาให้ชั่วคราว
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในเบื้องต้น
เส้นทางถูกตัดขาดไฟฟ้าถูกตัดขาด
ทีนี้ในส่วนของการที่จะสัญจรลงมาก็ลำบาก
ไม่ว่าจะเป็นพวกปั๊มน้ำมัน แล้วก็ยาง

หรือว่าเศษยางนี้ที่ว่าจะนำมาขาย

กลางค่ำกลางคืนนะไม่มีไฟมันก็ลำบากเหมือนกัน
เพราะว่าจากน้ำท่วมอะไรอย่างนี้มา
เราก็ไม่รู้ว่ารอบตัวมันจะมีอะไรบ้าง
พวกสัตว์อะไรพวกนี้ค่ะใช่ไหมงูเงี้ยเขี้ยวขออะไรอย่างนี้ค่ะ
พอมีระบบไฟฟ้าส่องสว่างนี้เราก็อุ่นใจขึ้นนะคะ

ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพราช
จะเร่งสร้างถนนที่ถูกตัดขาดให้เร็วที่สุด

ช่วยกันดูแลในพื้นที่นี้ด้วย

ขององค์การบริหารส่วนตำบลเทพราช ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนส่วนตำบลเทพราชก็พร้อมนะครับพร้อมที่จะดำเนินการทันทีเพราะว่าวันนี้ก็ได้เริ่มได้เริ่มทำจากข้างล่างมานะฮะแล้วก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็น่าจะถึงข้างบนนะฮะแล้วก็จะสามารถที่จะฟื้นฟูบูรณาการได้ทันทีนะครับนะฮะผมเองก็มีงบประมาณอยู่ส่วนหนึ่งแต่งบประมาณส่วนที่ที่มีให้นะฮะทางอำเภอทางจังหวัดก็น่าจะทยอยเข้ามานะฮะเพราะว่าเราเองก็จะมีเงินเงินสะสมอยู่ส่วนหนึ่งเงินทุนสำรองสะสมอยู่ส่วนหนึ่งต้องเอามาจ่าย
เพราะว่าภัยพิบัติต้องจ่ายแล้วก็ต้องดำเนินการให้เร็วที่สุด
เพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับประชาชนต้องต้องมาก่อนต้องมาก่อนครับ
แสงสว่างในวันนี้เปรียบเสมือนสายทานน้ำใจ
ที่หน่วยงานทุกภาคส่วนเข้าช่วยเหลือชาวบ้าน
ทำให้พวกเขาเริ่มยิ้มได้และมีกำลังใจกลับคืนมาอีกครั้ง
พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน